คุณผู้ชมทดสอบสายตากันหน่อย
ยังมองเห็นหน้าจอเราสามคนชัดดีอยู่ไหม

ความศรัทธามาฝากคุณผู้ชมนะครับอ่าไปเริ่มดูกับเรื่องของคณะสายบุญ
ศรัทธาพญานาคกันก่อนคุณผู้ชมนะฮะก็พากันไปนี่เลย
มีการหอบเงินไปแสนกว่าบาทครับแสนเจ็ดไปถวาย
ถวายพระครูเขมการจโนภาสเจ้าอาวาส
เพื่อไปสมทบทุนร่วมกันสร้างอุโบสถ
แล้วก็ทำพิธีรำบวงสวงเปิดภูมิขุมทรัพย์เมืองบาดานด้วยนี่นะฮะ
ก็มีสมาชิกคณะสายบุญเขาบอกว่าเขาเคยมาแล้ว

พอกลับไปถึงบ้านโอ้โหฝันเห็นเจ้าปู่มาให้โชคเลย
จนกระทั่งถูกรางวัลรวมแล้วครั้งนั้นได้ไปสี่ล้าน
ครั้งนี้ก็เลยแบ่งเงินส่วนหนึ่งมาทำบุญ
ชาวบ้านก็แห่กันไปด้วยมีนักท่องเที่ยวไปด้วย
ยอยไปไหว้ขอโชคขอลาบด้วย
ก็มีทั้งเรื่องของเจ้าแม่ตะเคียนทองทิพย์อายุนับพันปี
คนก็ไปส่องดูกันหน่อยมันก็มีเลขปรากฏขึ้นมา
หลายคนก็บอกว่าเออฉันเห็นเป็นเลขแปดบ้าง
เลขสองบ้างเลขศูนย์บ้างกับต้นตะเคียนต้นนี้นะครับ
ที่รูปปั้นอยู่ในบริเวณเดียวกันแหละ
ตะเคียนกับที่บริเวณรูปปั้นของเจ้าปู่มุจรินนาคาราชนะฮะ
คุณผู้ชมใครจะเห็นอะไรก็แล้วแต่จะพิจารณาเอานะครับ
ส่วนที่จังหวัดศรีสะเกดค่ะมาดูเรื่องของต้นตะเคียนกันหน่อย
ชาวบ้านเขารวมใจกันทำพิธีบวงสวงต้นตะเคียน
ที่พบอยู่ในลำห้วยทาตำบลตำแยอำเภอพยุ
ประสานรถแบ็คโฮลมาเลยค่ะเพราะต้นใหญ่มากนะ
ต้องเอาดึงขึ้นมาจากน้ำแล้วก็บอกว่าเดี๋ยวจะเอาไปเก็บไว้ที่สำนักสงฆ์บ้านจานค่ะ
หลังทำพิธีบวงสวงเสร็จแล้วก็จะมีการปอกไข่ต้ม
เป็นเครื่องเส้นไหว้นะซึ่งร่างทรงบอกว่าตอกไข่ต้มออกมาแล้ว
ในไข่ต้มมันมีตัวเลขด้วยเขาบอกในไข่ในไข่เขาบอกในไข่มีตัวเลขด้วย
เจ็ดสี่เก้า อันนี้ร่างทรงบอกนะส่วนชาวบ้านรับไข่ต้มฟองเดียวกันมา
แล้วก็บอกอุ้ย เห็นเหมือนกันเลย เห็นเจ็ดเก้าสี่ เออ เห็นเลย
อะมันสลับกันนิดเดียวนะคะ ซึ่งสังเกตได้ว่ามันเป็นตัวเลขชุดเดียวกัน
สลับกันนิดหน่อยจากนั้นเอากลับไปดูเกี่ยวกับการใช้รถแบคโฮลขุดต้นตะเคียนนะ
แบ็คโฮใช้เวลานานมากยกตั้งสามชั่วโมงแต่สรุปสุดท้าย
นำขึ้นมาได้คาดไม่สามารถนำขึ้นมาได้
ว่าลำต้นน่าจะยาวรากน่าจะฝังอยู่ใต้ดิน
จนกระทั่งช่วงเย็นมันมืดแล้วก็เลยต้องยุติการขุดไว้ก่อนนะคะ
ไปถามที่มาที่ไปค่ะ พระพงษ์พัฒน์ธรรมวัฒโน หัวหน้าสำนักสงฆ์บ้านจานเล่าว่า
ช่วงต้นปีฝันเห็นต้นตะเคียนโบราณและในความฝันเนี่ย
ต้นตะเคียนหักโค้นจมน้ำอยู่ในลำห้วยทา
แต่ลำห้วยมันก็ยาวเนอะไม่รู้ว่าจะอยู่ตรงไหน
จนกระทั่งน้ำมันลดต่อผุด
เห็นต้นตะเคียนก็เลยไปบอกชาวบ้านชาวบ้านก็เลยงั้นต้องรวมใจกันแล้วล่ะ
ขุดต้นตะเคียนนี้ขึ้นมาเอาไปไว้ที่สำนักสงฆ

แบบว่าเข้าฟงเข้าฝันก่อน นะครับ
ไปที่นี่กันต่อนะครับคุณผู้ชมที่นี่ฮอตฮิตมาก
วัดสว่างอารมณ์อำเภอนครชัยศรีจังหวัดนครปฐม
บรรยากาศก็คึกคักแบบนี้นี่นางรำสองคนนี้ค่ะ
คุณธัญญาชาวจังหวัดนนทบุรีเธอไปจ้างมานะคะมารำ
แก้บนหน้าหุ่นปั้นตะทองงิ้วรายแบบนี้เพราะอะไร
บอกว่าเป็นครั้งแรกในชีวิตดีใจมาก
มาขอจากตาทองนิ้วรายแล้วก็ได้แล้วก็โดนด้วย
ถูกรางวัลเลขท้ายสามตัว ห้า หก สอง ไปทั้งหมดนะคะ
ใบได้รับเงินรางวัลไป สองหมื่น บาทค่ะ
หนึ่งมาแก้บนสองมาขอต่อนะคะ
ขอต่อเลยค่ะเลยไปส่องที่อ่างน้ำมนต์
บริเวณด้านหน้าหุ่นปั้นตาทองงิ้วรายนะคะ
ไม่ใช่คุณธัญญาคนเดียวชาวบ้านที่ไปก็ไปส่องค่ะ
แล้วคุณค่ะไม่เชื่อก็ต้องเชื่อนะพูดแล้วขนลุกขนพอง
ยังไงล่ะ ปรากฏว่าทุกคนเห็นเป็นเลขคล้ายกันนะคุณ
นี่นี่โอ้นี่ไงชัดเลย ข้างบนเห็นไหมข้างบน นั่นไง

เห็นไหมเราสายตาไม่เท่ากันไง
ถึงบอกว่าต้องมาทดสอบสายตากันหน่อยนะอันนี้คือความเชื่อสู่บุคคลนะคุณผู้ชม
เรามองตามที่เราเห็นในภาพนะคุณผู้ชมเห็นอะไรก็แล้วแต่จะตีความเอาละกันนะฮะ
ยังไม่หมดครับผมพาไปที่อาสมรือศรีเนรธาตุพุทธคุณอำเภอบางไซ
จังหวัดพระนครศรีอายุทยาคึกคักเหมือนกันนะฮะ
อีกไม่กี่วันแล้วชาวบ้านก็มีการไปแก้บนไปไหว้ขอโชคขอลาบกันกับสิ่งศักดิ์สิทธิ์
มีพ่อปู่ฤษีพรหมเมษกุมารเจ้าสัวเฮงเทพทันใจเจ้าเงาะป่าช้างอายารา
เยอะมากไปได้ทุกจุดเลยแล้วแต่จะศรัทธา
นางรัตนากรเขาบอกว่าเขามาพร้อมกับลูกสาวมาจุดประทัดแก้บน
แล้วก็ได้เลขจากหางประทัดไปของเขาเนี่ยศูนย์สองแปดนะฮะเขาโชว์ให้ดู
เราอ่านตามที่เห็นในภาพนะแล้วก็บอกว่าตรงกันกับเลขที่พ่อปู่พรหมเมธได้ไปเข้าฝันเมื่อสองวันก่อน
ฝันเห็นเลขนี้เหมือนกันเลยศูนย์สองแปดเหมือนกันกับเลขหางประทัดเลยมันอะไรมันจะตรงกันขนาดนั้น
ก็พลาดไม่ได้เขาก็เลยอะขอไปดูส่องขันน้ำมนต์ซิมันจะมีเลขเดียวกันไหม
เขาอยากรู้อยากพิสูจน์ก็เลยไปส่องดูนะก็เกิดจากการจะหลดตัวเลข
เขาบอกว่าเป็นการโสรสสรตะของอาจารย์ฤษีเนรธาตุพุทธคุณ
เดี๋ยวจะมีภาพอ่างน้ำมนต์ปรากฏคุณผู้ชมดูให้ดีนะในอ่างนี้มันมีเลขหกตัวนะฮะ
แล้วแต่คุณผู้ชมจะจับคู่จะมองอันว่ามันเป็นเลขอะไรบางคนก็ฉันชอบสองตัวนี้ อ่าฉันชอบสามตัวนั้น อืม ค่ะ
เดี๋ยวแป๊บนึงนะเดี๋ยวเรารอภาพอยู่นะมันจะมีภาพอ่างน้ำมนต์นะฮะอะไม่มีใช่ไหม
ผมบอกให้แล้วกันมันจะมีเลขในอ่างนั้นหกตัวด้วยกันมีศูนย์มีสองมีสามมีสี่มีเจ็ดมีเก้านะครับ
เอาแล้วแต่คนที่เขาไปแล้วเขาจะมองเห็นอะไรเนอะเขาก็ว่ากันไปตามนั่นแหละนะครับ
ค่ะ จากเรื่องของวัดที่ไปกันบ่อยๆจุดนี้อาจจะไม่ได้ไปกันบ่อยๆแต่เขาบอกเนี่ย ท็อปฮิตมาก
ที่จังหารร้อยเอ็ดช่วงนี้ตะภาพน้ำสีแปลกเขาเลี้ยงไว้คู่กันค่ะหลวงพ่อเลี้ยงไว้คู่กันนะคะ
ตัวแรกชื่อว่าเงินทองน้ำหนักตัวเขาสองกิโลกรัมความยาวยี่สิบห้าเซนติเมตร
เจ้าเงินทองเนี่ยบอกว่าไม่ต้องสังเกตเลยตัวเขาเหลืองทองทั้งตัวเลี้ยงคู่กับเจ้าดำ
ฉายาของเขาดำโหดร้าย ชื่อนี้มีที่มาอย่างไร ก็คือถ้าใครไปจับเขาแบบไม่ระมัดระวัง
เขาจะกัดเลยเลือดออกเลยสองตัวนี้เลี้ยงคู่กันทองกับดำนะคะ
เจ้าดำเนี่ยน้ำหนักตัวสองกิโลกรัมกว่าความยาวยี่สิบห้าเซนติเมตรก็คือยาวเท่ากันเลยทองกับดำ
พระกรอบชัยเขมจาโรค่ะพระลูกวัดซึ่งเป็นคนเลี้ยงตะภาพน้ำคู่นี้เล่าให้ฟัง
ชาวบ้านที่ทราบข่าวพอทราบข่าวปุ๊บก็จะมาขอดูมาขอจับรูปคลำตภาพน้ำหน่อย
เพื่อขอโชคขอลาบและหลวงพ่อกรอบชัยก็บอกว่ามีชาวบ้านเขาก็ถูกรางวัลไปเหมือนกันนะ
คุณผู้ชมปิดท้ายคุณผู้ชมค่ะก่อนที่จะอ่านข่าวเนี่ยดิฉันขออุทานก่อนบ้าไปแล้ว
คุณเห็นไหมคุณผู้ชายคนนี้อายุสี่สิบหกปีค่ะ
ชื่อว่าคุณกฤษดาแซ่โก้ยเป็นเจ้าของโรงงานน้ำดื่มเอาอะไรมาให้ดูล่ะ
นี่แหละค่ะที่มาของตัวเลขเขาถูกรางวัลเนี่ยติดกันสามสิบสามงวด
งวดคุณอุทัยเหมือนดิฉันไหมบ้าไปแล้ว
เนี่ยแล้วเขามั่นใจเลยนะคะว่างวดที่จะถึงเนี่ย
เขาจะถูกรางวัลงวดที่สามสิบสี่ติดต่อกันนะคะ
เอาอัญมณีแห่งโชคลาภนี่แหละค่ะมาให้ทีมข่าวเราดู
พร้อมบอกว่าเขาเชื่อเหลือเกินนะว่านี่คือความศักดิ์สิทธิ์ของอัญมณีดูดทรัพย์
พลังลึกลับของพญานาคก็เลยทำให้ตัวเขาเนี่ยค้าขายรุ่งเรือง
มีโชคมีลาบตลอดคุณนะมันมีหลายอย่างนะคะ
จ้องเอาเองนะคะเพราะข่าวนี้ไม่ได้บอกตัวเลขมา
น่าจะปรากฏนั่นแหละคุณผู้ชมต้อง ต้องมาจ้องหน้าจอ
เขากระซิบบอกผมมาแล้ว เออแต่ผมก็ขออนุญาตยังไม่บอกแล้วกัน จริงเหรอ อ่า
คุณดูนะอัญมณีที่เขาบูชามีอะไรบ้าง
มีทั้งแร่หินเขี้ยวฮานุบาลหินคอสดวงตาสวรรค์
หินน้ำอมริตแร่อเมทิสแล้วก็บอกนะครับ
บอกว่า เขาเชื่อว่า
งวดนี้แหละคุณผู้ชม งวดที่สามสิบ ทำไมฮะ
เขาจะถูกด้วย คุณกิจสดาเขาบอกว่าเขากระซิบมาเหมือนกัน
เขาบอกว่าเขาส่องลูกแก้วก็เห็นตัวเลขสองตัว เขาเห็นเลขสองกับเลขแปด
อันนี้ก็เป็นความเชื่อสู่บุคคลนะจดกันเลยทีเดียว
เขากระซิบมา อ๋อเหรอฮะนะครับ มันมันเลขอยู่ในใจดิฉัน
ว่ากันไปครับย้ำอีกครั้งหนึ่งเป็นความเชื่อสู่บุคคลใช้วิจารณญาณด้วย